เหตุการณ์นี้แค้นเกือบสิบปีรอเวลาการแก้แค้นครับ
คือเขาเคยมีเรื่องกันสองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะฮะปลาระเบิดใส่กัน
โดนจับเข้าคุกออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง
เจอกันรอบนี้คว้าปืนออกมายิง โอ้โห
สุดท้ายต้องปั๊มหัวใจช่วยชีวิตโดยด่วนแบบนี้ครับ
ที่จันทบุรีนะครับเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยเหลือชีวิตนายถิกอายุ สามสิบสองนายถิกหรือว่านายสงกรานต์เนี่ยถูกกลุ่มคู่อริ ซึ่งพ้นเพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุกนะฮะ คือยิงปืนเข้ามาเนี่ยสามนัด ค่ะ

เข้าที่ร่างในถิกเจ็บสาหัส

ปั๊มหัวใจอ้าวกลับมาเต้นเหมือนเดิม

แล้วส่งต่อไปโรงพยาบาลพระปกเกล้า
แต่สุดท้ายในถิกตายนะครับ

คือกระสุนเจาะเข้าที่หัวใจพอดิบพอดีเลยฮะ
อ๋อ อ่าลายนี้ไม่มีชีพจรครับตอนแรก
แล้วก็ปั๊มคืนชีพขึ้นมาได้ อ๋อปืนคืนชีพเนาะมีมีบาดแผลตรงไหนบ้าง
ครับ ผมไม่รู้ ไม่รู้เนอะ
ไหม สาหัสครับ โดนโดน รายนี้สาหัสครับ โดนอาวุธปืนใช่ไหม ครับอาวุธปืนครับ
ลายโดนโดนที่ช่วงขาครับ โดนปืนเหมือนกัน ครับสองบาดเจ็บสองรายครับ สองรายเนาะเป็นชายทั้งคู่นะ

ถิกโดนยิงสามนัดสาหัสและสุดท้ายถึงแก่ความตาย

คนแรกคือนายนิรุธอายุสามสิบโดนยิงกระสุนเจาะเข้าที่ต้นขาขวา
รอผ่ากระสุนออกอยู่นะฮะจนถึงตอนนี้เนี่ย
อีกหนึ่งคนนายธนงศักดิ์หรือว่านายจี้อายุยี่สิบสองเป็นน้องชายครับ
จะเข้าไปช่วยพี่ไงเห็นโดนยิงปรากฏว่าโดนฟันแต่โชคดีครับ
แค่ถากเสื้อขาดเท่านั้นไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ
ตำรวจโรงพักท่าใหม่ไปตรวจสอบครับ
จุดเกิดเหตุคือถนนเฉลิมบูรพาชลทิศหนึ่งหกห้าทางหลวงหมายเลขสี่
ในพื้นที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ไปเจอปลอกกระสุนครับเนี่ยล้อมโปรลิสไลน์แบบนี้แล้วนะครับ
มีปลอกกระสุนจุดสามแปดศูนย์ ตกอยู่ห้าปลอก
แล้วมีหนึ่งลูกถูกยิงแล้วด้วยแต่กระสุนไม่แตก
รอพิสูจน์หลักฐานไปเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับ
ผู้ก่อเหตุข้อมูลบอกว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่นั่นแหละ

เคยมีเรื่องกันตั้งแต่สามพฤศจิกายนปีห้าเจ็ด
ฝั่งหนึ่งถูกจับกลุ่มตัวเพราะว่าไปปาระเบิดใส่บ้านเขาไง

พ้นโทษออกมาไม่นานมาเจอกันอีกรอบหนึ่งรอบนี้
พอมาปะหน้ากันมีการแจกของลับแจกกล้วยให้กันฮะ
แล้วตะโกนท้าทายอารมณ์มันขึ้นแล้วไงวัยรุ่นเลือดร้อนนะฮะ

ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเอออยากจะเคลียร์ให้มันจบ
ปรากฏว่าไปมีเรื่องชกต่อยแล้วถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุใช้ปืนยิง
สามนัดอาการสาหัสและสุดท้ายไปสิ้นใจตายที่โรงพยาบาลอย่างที่บอก
ส่วนอีกสองคนจะเข้าไปช่วยเพื่อนก็โดนลูกหลงคือคนหนึ่งโดนยิง
กระสุนเจาะต้นขาขวาอีกคนหนึ่งจะไปช่วยพี่โดนฟัน

คนที่ยิงเขาก็ยิงจากด้านหลังค่ะ
คนโดนยิงที่เป็นน้องโดนไปสามนัด
แล้วก็อีกคนนึงก็โดนตรงขาอ่อนค่ะหนึ่งนัด
เขาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะอยู่ด้วยกันตรงนั้นเพื่อนบ้านกันค่ะ
เมื่อก่อนเขามีปัญหาอะไรกันนะครับ
เมื่อก่อนเขาก็น่าจะมีปัญหาพวกวัยรุ่นอย่างนี้ค่ะ

ปลาระเบิดเข้าบ้าน อ่าใช่แค่ระเบิดเข้าบ้านใช่ค่ะ

มีหนึ่งคนที่น่าเห็นใจมากที่สุดในเหตุการณ์นี้
คุณแม่ที่ต้องมาสูญเสียลูกชาย

แม่ของในถิกทันทีที่รู้ว่าลูกเนี่ยสิ้นใจตายแล้ว

มึงทำอะไรกับลูกกู นี่เป็นสิ่งที่แม่ถามแม่โกรธ มาก โอ้โห ใช่
เสียใจด้วยครับคุณแม่คือล้มทั้งยืนเป็นลมเลยนะฮะ

ทางคดีครับทางผู้การจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
คุมตัวผู้ต้องสงสัยห้าคนมาสอบสวนที่โรงพักท่าใหม่แล้ว
เบื้องต้นผู้ต้องสงสัยทุกคนให้การภาคเศษ
ภาคเศษคือแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะฮะ
ทางเชิงลึกเนี่ยในพยานที่ได้ข้อมูลมาเนี่ย
ผู้ก่อเหตุคาดว่าน่าจะเป็นนายหน่อย
แต่ต้องรอการพิสูจน์ชี้ชัดยืนยันอีกครั้ง
เบื้องต้นตั้งข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่น
แล้วมีความผิดตามพรบอาวุธปืนอีก

และมีความผิดคือยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุอีกด้วยครับ
ในขณะที่ครอบครัวของผู้ตาย
เตรียมบ้านเตรียมสถานที่เพื่อจัดงานศพครับ

ขนโต๊ะขนเก้าอี้เตรียมรับร่างในถิกเนี่ย

ว่าบ่ายนี้จะไปรับร่างมาได้

อยู่ระหว่างการรอผ่าเอากระสุนออก